มาดูเหตุการณ์นี้ค่ะที่มีการยิงกันในวงพนัน นะคะที่งานศพที่อำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงได้รับบาดเจ็บไปสี่รายอืม
ตำรวจตอนนี้กำลังเร่งไล่ล่ามือปืนนะคะคาดว่ามาจากการเสียพนัน
แล้วก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้นค่ะยิงกลางวงเลยนะคะ
มีบาดเจ็บไปสี่คนเนี่ยค่ะตำรวจภูทรศรีนครินไปกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นวงพนันไฮโลค่ะคุณผู้ชมที่ศาลาการประเรียนของวัดนาวง
ตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์ที่พัทลุง ตรงนี้ก็เป็นที่ตั้งงานศพของชายอายุ เก้าสิบสอง ปี
แต่เขาก็มีมีเล่นตั้งวงเล่นพนันกัน นะคะพบปลอกกระสุนปืนจุดสามแปดสองปลอก ครับ
หัวกระสุนหนึ่งหัวคนเจ็บสี่คนเนี่ยก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะคะ
ก่อนเกิดเหตุมีการตั้งวงพนันกันในสาราที่ตั้งศพเขาบอกนักพนันเนี่ยหลายสิบคนเลย
นายภูวนาถเต็งรังผู้ก่อเหตุก็อยู่ในวงพนันนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งในภูวนาศเนี่ยเสียพนันไปกว่าหมื่นบาทแล้วตอนนั้นก็เมา
พอเมาเสียพนันก็ไม่พอใจกลับออกไปกลับออกไปจากวงพนัน
แล้วเขากลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะเอาอาวุธปืนยิงใส่ในใจดวงคชาติ
ซึ่งเป็นเจ้ามือไฮโลค่ะในใจถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
แล้วคนที่นั่งดื่มเหล้าใกล้ๆวงพนันก็ถูกกระสุนลูกหลงได้รับบาดเจ็บไปด้วยค่ะ
อดีตกำนันตำบลบ้านนานายโสพลบอกว่าเขานั่งอยู่ในงานศพได้ยินเสียงปืนดังหลายนัด
ก็เห็นผู้ก่อเหตุวิ่งไปทางหน้าห้องน้ำซึ่งติดกับสารานั่งเล่น
ตรงนั้นเนี่ยเขากับเพื่อนก็นั่งกันอยู่
ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุก็ยิงชาวบ้านบาดเจ็บไปอีกสองแล้วก็หนีไป
คือคาดว่าน่าจะมาจากความไม่พอใจที่เสียพนันแล้วก็เมาด้วยค่ะก็เลยก่อเหตุขึ้น
ค่ะ ปังปังปังปัง เราดังตรงนี้เล่นไม่รู้ไปเล่นรูปไปยิง โอ้มันดังลักยิงทุกรู้ทุกคนละ เมา มันยิงไปยิงเหรอ เมาไหม เมาอยู่เลยใช่ไหม เมาด้วย กินเหล้า อาชีพ เหล้าทั้งวันเหล้ามาเล่นเล่นไปเลยก็ยิงเยอะมาก
ปรากฏว่าเมื่อช่วงสายวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจไปปิดล้อมกดดันที่บ้านเลย
ให้ผู้ก่อเหตุมอบตัวนะคะนายภูวนาศนี่แหละค่ะ

รับบอกว่าน้องเนี่ยปกติก็เป็นคนอารมณ์ร้อนแล้วก็ชอบเล่นไฮโลตามงานศพ
ช่วงนั้นก็ไม่รู้จริงว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยค่ะดูตำรวจไปที่บ้านนะคะไปปิดล้อม
จะไปควบคุมตัวขณะที่ในเข้มเพื่อนสนิทของนายภูวนาถบอกว่าตอนนั้นเขาก็อยู่ในงานด้วย
ก็ไม่มีใครคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะมันไม่ได้มีการทะเลาะหรือมีปากเสียงอะไรกันเลย
แต่ว่าตำรวจเนี่ยยังให้น้ำหนักเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวเรื่องการเล่นพนันนะคะ
ซึ่งก็คาดว่านายภูวนาศอาจจะไม่พอใจเจ้ามือไฮโลมาก่อนหน้านี้
แล้วพอมาเล่นพนันแพ้อีกในงานศพก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ
ขณะที่ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงนะคะก็กำชับ
เพราะนี่คือการเล่นการพนัน นะคะก็ต้องเน้นย้ำว่าไม่ให้มีการเล่นการพนันทุกชนิดในงานศพถ้ายังปล่อยให้มี อ่า